ขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คือรักเอ่ยรักแม่ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้
เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน
ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
คำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ
ดังนั้นเราเริ่มต้นข่าวสารด้วยการดูบรรยากาศในวันแม่วันสำคัญวันนี้นะครับ
ไปตามจังหวัดต่างไหมคุณ ครับที่จันทบุรีนะฮะ ดีค่ะ
เขาบอกว่าร้านทองร้านนี้ไอเดียบันเจิด ผลิตพวงมาลัยทองคำแท้
นี่สวยงามมากนะคุณนะ ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ
ต้อนรับเทศกาลวันแม่นี่เขาบอกโอ้โหสวยงาม
เลอค่า มากๆ งานละเอียดจริงๆทำเป็นดอกรักอะ คือเราไม่กล้ามา
ทำเป็นดอกรักแล้วคืออย่างที่บอกค่ะมันจะเป็นพวงจิ๋วเล็กหน่อย
เพราะว่ามันเป็นทองคำแท้ไง ใช่นะฮะ
ราคาจำหน่ายนะคุณอาริยาคุณผู้ชมอยากทราบไหมฮะ อยากทราบค่ะ
จำหน่ายก็ตามน้ำหนักของทองคำในแต่ละขนาดเลยคุณ
มี ห้าจุดสอง กรัม ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาท
และขนาด ห้าจุดเก้า กรัม ราคาก็สูงขึ้นหน่อยนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน
บาทขึ้นอยู่กับทองคำราคาในแต่ละวันด้วยคุณ
ความผันผวนใส่ออกมาเอาไปมอบให้จะสวยงามแบบนี้เลย
วงมาลัยทองคำแท้นี้นะฮะมีจำหน่ายที่ห้างทอง
สัจจาพรที่อำเภอเมืองจันทบุรี
ซึ่งจัดทำจำหน่ายต้อนรับในเทศกาลวันแม่ สิบสอง สิงหาคมนี้
ถามเจ้าของร้านบอกเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับเขาบอกว่าเกินคาดจริง
ยอดสั่งจองหมดในพริบตา
สวนทางกับกระแสเศรษฐกิจในยุคโควิด สิบเก้า นะครับ
นี่ฮะคุณอาเจ้าของร้านคือคุณอาธวัชชัยสัจพรรัฐนะฮะ
ก็บอกว่าคนสั่งจองจองมาเพียบเลย
เราผลิตเท่าที่จะทำได้

แต่หากลูกค้าที่สนใจจะสั่งเพิ่มสามารถสอบถามได้
แล้วก็ยังสั่งเพิ่มได้ที่ร้านเลยนะฮะ
แต่ว่าจะได้รับของหลังเทศกาลวันแม่ไปแล้ว
ท่านช่วงนี้คืออาจจะไม่ได้ไปพบไปเจอคุณแม่นะครับ

แต่ทีนี้ถ้าสั่งไว้ก่อนและถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่
เราไปเจอกันก็ได้แล้วก็นำไปมอบให้คุณแม่
หรือช่วงนี้บอกรักผ่านโทรศัพท์นะ
ถูกต้อง เออแต่เห็นพวงเล็ก ๆ น่ารักแบบนี้มันเก๋มากเลยนะคุณสืบสกุล ผ่านมือถือนะ
ปกติเราก็จะเห็นแบบบางทีอาจจะมีซื้อสร้อยคอซื้อข้อมือซื้อจี้
แต่อันนี้คือเขาดีไซน์เป็นลักษณะพวงมาลัยดอกรักเลยค่ะ
แล้วก็มีการ์ดมีกล่องมีอะไรนะเป็นรูปหัวใจนะฮะกล่องนะฮะจากทองไปดูขนมกันบ้าง
ดิฉันจะพาไปดูเพราะว่าอันนี้ดิฉันถูกใจมากจริง
สายกินค่ะสวยด้วยอร่อยด้วย
นี่มองมาแป๊บเดียวเนี่ยดิฉันเชื่อว่าหลายคน
อาจจะคิดว่านี่คือพวงมาลัยดอกพวงมาลัยดอกมะลิจริง
แต่นี่มันคือลูกชุบคุณผู้ชมคะทำเหมือนมากจริงค่ะ
ซึ่งพวงมาลัยลูกชุบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรี
เป็นพวงมาลัยลูกชุบเป็นมาลัยดอกมะลิดอกรักดอกกุหลาบเนี่ยใช้ฝีมือจริงนะ

เราก็ถามพ่อหมูแม่หมูที่ปั้นพวงมาลัย
คุณดูสิกว่าจะได้ดอกมะลิแต่ละดอกเอามาทำอะเนาะ
ถามว่าพวงนึงเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ

ซึ่งก็จะมีลูกค้าที่พรีออเดอร์มาก่อน
สั่งมาก่อนแล้วก็มารับที่บ้าน
บางคนก็ตามไปอุดหนุนที่ตลาดนัด
ตลาดโรงศรีอรัญพัฒนานาป่า
แล้วก็ตลาดนัดอู่ทองอมตะซิตี้
ใครที่อยากได้พวงมาลัยแบบนี้ไปให้คุณแม่
ได้บอกรักได้อิ่มท้องอิ่มอร่อยเนี่ยนะคะ
ก็สามารถที่จะสอบถามที่ร้านได้เลย
ราคาเนี่ยเขาเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท
ขึ้นอยู่กับรูปแบบด้วยยากง่ายขนาดไหน
ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้อยู่หน้าจอแล้วนะคะ โทรไปได้เลยค่ะ ครับ
ส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก แปด แปด สอง สี่ เจ็ด นะคะ นะฮะ
แต่มาดูกันที่สัญลักษณ์ของวันแม่อย่างแท้จริง
ก็คือดอกมะลิจริงดอกมะลิสดนะฮะ
เขาบอกปีนี้โอ้โหราคาขึ้นคุณนะฮะ
เราไปสำรวจตลาดอยู่ที่กระบี่นะครับ
พ่อค้าแม่ค้าร้านดอกไม้ที่ตลาดสดซิตี้
ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
เราไปถามร้านไหนไปถามเจ้าไหน
ถามแม่ค้าหรือพ่อค้าคนไหนบอกตรงกันเลยคุณ
บอกว่าวันแม่ปีนี้ราคาต้นทุนดอกมะลิจากตลาดกลาง
ปรับสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละเท่าไหร่รู้ไหมฮะ

ขายกันเพียงกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเอามาร้อยขายแบบนี้
ก็ต้องขายพวงมาลัยดอกมะลิแพงกว่าปีที่แล้ว
มันต้องขึ้นราคาคุณต้นทุนมันสูงนะฮะ
ขึ้นราคา ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็มีตั้งแต่พวงละห้าร้อยโอ้ขออภัย
พวงละห้าสิบไปจนถึงพวงละสี่ร้อยบาทคุณ
ปกตินะพวงละห้าสิบจะขายอยู่สักประมาณพวงละยี่สิบกว่าบาท

ก็เลยต้องร้อยขายแล้วก็ขึ้นราคาตามไปด้วยนะฮะ
คือพ่อค้าแม่ค้าบอกแบบนี้เลยมันมีปัจจัยหลายอย่าง
หน้าฝนปีนี้นะดอกมะลิออกดอกน้อย
ก็ต้องสั่งมาจากตลาดในกรุงเทพ

ช่วงนี้ติดปัญหาไปหมดเรื่องของการขนส่งนะฮะ
แล้วทำให้ค่าขนส่งปรับราคาขึ้น
ต้นทุนทั้งหมดทั้งมวลเท่าตัวเลยนะฮะ
ปีนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาด
ประชาชนก็ขาดกำลังซื้อ
ส่งผลให้ราคามันต้องปรับสูงแต่ยอดขายลดลง
บอกว่าเห็นชัดเลยปีนี้ชัดสุดเลยนะฮะ
และหลายพื้นที่ก็มีการบ่นมาเหมือนกันนะครับ
ว่าพวงมาลัยดอกมะลิในปีนี้ราคาค่อนข้างจะแพง